บังซาคนที่บอกว่าคุณอนุทินปลอมตัวขี่วีออสเก่าไปสิ
ไปดูสภาพในโรงพยาบาลบุษราคำ

โอ้โหวิวแชร์ไม่พอใช้
บังซาเนี่ยจริงเขาเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบุษราคำนะ
แต่ปรากฏว่าคือเขาคงร่างกายแข็งแรงดี
เขาก็เลยมาทำหน้าที่จิตอาสาช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่น
ข้อมูลอะไรต่างความจริงมันก็หลุดออกมาจากปากบังซานี่แหละ

โรงพยาบาลบุษรคำบอกว่าบังซานน่าจะหายแล้วล่ะนะฮะ
พูดได้เยอะอันนี้ผมพูดเองมังคลากลับบ้านเถอะ
คล้ายกับเคสพี่นวัดไหมคะ

แล้วบังซารู้ตัวยังว่าหายแล้วเหรอ?

บังซาบอกใช้เกาหัวให้ทีงง
คือยังไม่ได้ตรวจอีกครั้งว่าเชื้อหมดแล้วแต่บอกบังซากลับเถอะ
เพิ่งจะรักษาอยู่ที่นั่นได้สิบเอ็ดวันเอง อ่านั่นแหละ
เมื่อวานน่าจะเป็นจุดแตกหักแล้วครับที่บังซาเนี่ยมาไลฟ์นะครับ

ในช่วงเช้าที่บอกว่าวันนี้มีผู้ป่วยโควิด๑๙
เสียชีวิตคือเดียวแปดศพอะนะ
ทำให้เวลาต่อมามีเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลบุษราคำบอกบังซาว่า
บังซาบังซาเก็บของออกจากโรงพยาบาลบุษราคำได้แล้วนะนะครับ
บอกว่าบังซาเนี่ยป่วยโควิดหายแล้วล่ะกลับบ้านเถอะ
เพื่อจะได้ไปกักตัวและดูอาการและที่สำคัญ
จะได้แบ่งเตียงให้กับคนอื่นเขาด้วยที่ป่วย
ทำให้มีโซเชียลมีเดียแห่ติดแฮชแท็ก
เซฟเหนือหนึ่งห้าและเซฟบางซากันตลอดทั้งวัน
เราก็ได้คุยนะฮะบังซ้ายนี่ชื่อจริงชื่อทรงวุฒิอายุห้าสิบสองปี
เป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูที่ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า
แล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบุษราคำนี่แหละ
แล้วก็ผันตัวมาเป็นจิตอาสาคอยช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วย
บังซาเล่าบอกว่างงมากเลยนะฮะว่าทำไมจู่เนี่ย
ถึงถูกสั่งให้ออกจากโรงพยาบาลบุษราคำ
ทั้งที่เพิ่งจะเข้าไปรักษาตัวได้แค่สิบสองวันนะฮะ
ทำไมไม่มีการตรวจสวอปหาเชื้อให้เขาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้แน่ใจก่อนที่จะปล่อยเขากลับบ้านไปแล้วไม่มีเชื้อแล้วจริง
สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไปกระทบจิตใจของผู้มีอำนาจ
หรือส่งผลต่อการเชิญให้ออกจากโรงพยาบาล
อีกทั้งยังตัดเพาะบอกว่าหากถูกให้กลับบ้านก็น้อมรับแหละก็กลับแหละเขาให้กลับก็กลับ
เขายืนยันว่าขณะนี้นะระบบการรักษาผู้ป่วยที่โรงพยาบาลบุษรคำ
บังซาพูดนะ ผมไม่ได้พูดนะบังซาให้ข้อมูลนะบังซาใช้คำว่า
พังเละเทะหมดแล้ว นะฮะ อืม
เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาจัดการหรือมาแก้ไข

ไม่แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูล

ให้สัมภาษณ์บอกว่าผมลงพื้นที่บุษราคำสี่วันต่อสัปดาห์นะ

วันนี้ผอโรงพยาบาลบุษราคำต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะ
เพราะว่ามันกระทบต่อข้อมูลข่าวสารนะ
และหลังจากนี้เนี่ยบังซาบอก
น่าจะเป็นห่วงน่าจะแย่กับแย่
บังซาบอกว่ามีการปิดปกปิดการรักษาผู้ป่วยโควิดทุกกรณี

ทุกวันจะมีรถกู้ภัยเอาคนป่วยมาส่ง
มาส่งแล้วไงเข้าไปในโรงพยาบาลใช่ไหม

ก็ไม่มีเตียงอะเอาเหรอฮะ
ไม่มีเตียงอะครับไม่รับรักษา
ล่าสุดก็รู้มาว่าโรงพยาบาลบุษราคำนะครับ
ที่จะรับผู้ป่วยกรณีสีเขียวเท่านั้น
ส่วนสีเหลืองสีแดงเนี่ยคงรับไม่ได้นะฮะ
แล้วก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไม
ส่วนเรื่องผู้ป่วยที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลบุษราคำนั้นยืนยันว่าเสียชีวิตทุกวัน
แต่ละวันเขาบอกว่ายอดผู้เสียชีวิตจะอยู่ที่ สี่ถึงเก้า ศพต่อวันฮะนะครับ

บ้านแล้วก็ล่ำลาเพื่อนจิตอาสาด้วยกันที่ป่วยเป็นโควิดนะที่ช่วยกันทำงานอยู่เนี่ยฮะก็จับมือจับไม้ล่ำลากัน

หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
นำทีมมาช่วยเหลือพอดีนะครับ
คือเอาวิวแชร์เอาของใช้จำเป็นมาให้พวกกระดาษ
ชำระผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่มาสนับสนุนนะครับ

เช่นยารักษาโรคยาประจำตัวของใช้ประจำตัวเนี่ยครับ
ก็มาเจอกับบังซาพอดีนะฮะ
เอาของมาลงแล้วมาเจอกับบังซาก็กำลังจะกลับแล้วล่ะ
พี่ไทยก็เข้าไปกอดคอให้กำลังใจบังซา
โอ้โหบางซานะก็อยู่ร่วมกับตันยูด้วยกันนะครับ

ซาก็ดีใจมากที่พี่ไทยมาให้กำลังใจ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
มีผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุจำนวนมาก
จึงมีความต้องการใช้รถวิวแชร์ครับนะฮะ
อยากจะใช้รู้ไหมว่าตอนนี้วิวแชร์ที่เขาใช้ที่นั่นเนี่ย
อัตราส่วนการใช้เป็นยังไงครับ
คันต่อกี่คนผมให้พี่ต้นพี่ปุ้ยทาย

คันก็ต้องหนึ่งคนนั่งได้หนึ่งคนไหมคะ
ที่นั่นใช้หนึ่งคันต่อสองร้อยคนครับ
ฮะ หนึ่งคันสองร้อยคน

คือมันใช้จริงไม่ได้หรอกแต่เขาคิดออกมาให้ไง
ว่าจำนวนรถวิวแชร์ที่มีกับจำนวนผู้ป่วยที่มีเนี่ย

มาถึงตรงนี้ครับผู้มีจิตศรัทธานะฮะหรือว่าท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถวิวแชร์
ถ้าท่านอยากจะบริจาคนะครับหรือว่าของใช้จำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ
บริจาคได้ตลอดเวลานะครับที่โรงพยาบาลบุษราคำนะฮะ
แล้วก็เห็นว่ามีกำหนดแล้วนี่
เพราะว่าหมดสัญญาเช่าจะย้ายไปที่ท่ากัศยานานาชาติสุวรรณภูมิ

แล้วตกลงบังซานี่มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการท้าทายหรือเปล่า

แต่ตอนนี้บังซาปลิวไปเรียบร้อยแล้ว